เช้านี้ครับไปย้อนดูผลงานสุดยอดของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้สามารถคว้าแชมป์ฟุตซอลอาเซียนคลับได้เป็นสมัยที่สิบสอง
หลังจากเอาชนะพม่าไปแบบขาดลอย แปด ประตูต่อ หนึ่ง
ซึ่งหลังจากจบเกมจบทวนาเมนต์นี้นะครับ
จิรวัตรสอนวิเชียนก็คว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยครับ
ทีมชาติไทยในชุดสีดำพบกับพม่าที่ลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับ
โดยก่อนเกมก็มีรายงานนะครับว่าบัตร หกพัน ใบขายหมดเกลี้ยงภายใน สิบ นาทีที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับ
เกมในครึ่งแรกนะครับเป็นทีมชาติไทยที่ออกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่แปดจากจังหวะที่สรศักดิ์ ภูลจังหริดครับ
ยิงไปฉลับผู้เล่นของพม่าเข้าประตูตัวเองไป
ชัยวัดแจ่มกระจ่างนาทีที่สิบสามและธีรพลสัตซื่อนาทีที่สิบเก้านะครับ

กลับมาต่อในครึ่งหลังนะครับยังเป็นทีมไทยที่ครองเกมต่อเนื่องและมาได้อีกสี่ประตูจากปัญญาอรัญภูวนาถนาทีที่ ยี่สิบสอ
ปานัทกิติพานุวงศ์นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด สรศักดิ์ภูลจังหรีดนาทีที่ ยี่สิบเก้า ก่อนที่จะปิดท้ายด้วย
จิรวัตรสอนวิเชียรนาทีที่ สามสิบเก้า แล้วครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประตูที่ สอง ของเขาในเกมนี้ด้วย ก็จบเกมนะครับ
ทีมชาติไทยนั้นถล่มพม่าไป แปด ประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์อาเซียนครับสมัยที่ สิบสอง ได้สำเร็จ
และเป็นการคว้าแชมป์ทุกครั้งที่ลงแข่งขันโดยไม่ได้แชมป์เพียงแค่ครั้งเดียวในปี สองพันสิบ ที่ไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันครับ
หลังจากจบเกมนะครับมิเกลโรดิโกเฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวว่า
ได้เห็นพัฒนาของนักเตะหลายรายในทัวร์นาเมนต์นี้
ซึ่งทั้งหมดสามารถเป็นกำลังหลักของทีมฟุตซอลไทยได้ในอนาคต
หลังจากนี้นะครับจะเดินหน้าเฟ้นหาผู้เล่น
รวมถึงสร้างทีมฟุตซอลไทยให้แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง
ส่วนทางด้านจิรวัตรสอนวิเชียนเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม
เปิดเผยว่ารางวัลที่ได้รับนั้นก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของทีมนะครับ
ซึ่งจะเป็นกำลังใจสำคัญในการพัฒนาฝีเท้าของตัวเองต่อ ไป ก็
เช่นเดียวกับมูฮามัติอุสมันมูซาคนนี้ครับเจ้าของรางวัลดาวสันโวสูงสุดร่วม
ก็ยอมรับว่ายังมีจุดบกพร่องที่ต้องปรับปรุงเช่นสมาธิในเกม
แต่ก็จะเรียนรู้และต่อยอดต่อไปในอนาคตครับ
ก่อนอื่นก็คือได้แชมป์ครั้งนี้ก็ดีใจแทนน้องครับ
ส่วนตัวที่ได้นักเตะยอดเยี่ยมก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับ

ถ้าเกิดเราไม่ได้แชมป์เราก็จะไม่มีรางวัลนี้เกิดขึ้น
ก็ดีใจครับภูมิใจมากครับที่เป็น
การติดทีมชาติครั้งแรกแล้วก็คว้าแชมป์สามารถคว้าแชมป์ได้ครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจในในชีวิตนะครับครั้งหนึ่งได้แชมป์แล้วก็ได้รางวัลดาวซัลโวครับ

แรกก็ตื่นเต้นนะครับก็เป็นธรรมดาครับก็เกรงก็ตื่นเต้น
พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็เริ่มปรับได้เริ่มเข้าที่ครับก็ ภูมิใจในระดับเอ้ยพอใจในระดับหนึ่งครับ ทั้งนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้มอบเงินอัดฉีดเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะครับให้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเช่นเดียวกับปตทนะครับโดยนายสรันรังคสิริผู้จัดการทีมมอบเงินอัดฉีดหนึ่งล้านบาทให้กับทีมชุดนี้รวมแล้วก็ได้เงินรางวัลอัดฉีดรวมสองล้านบาทครับ